ส่วนกลางดึกที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
ลานจอดรถของบริษัทผลิตยางรถยนต์แห่งหนึ่ง
จังหวัดสมุทรสาครทีนี้ไฟมันไปไหม้ตรงที่ลานจอดรถ

รถจักรยานยนต์ของพนักงานเสียหายไป๑๒๐คันนะคะ
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปช่วงของที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ไว้ นี่เป็นช่วงของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ลานจอดรถจักรยานยนต์ของพนักงานบริษัทโตโยต้าโกเซรับเบอร์ประเทศไทยจำกัด อยู่ในพื้นที่อำเภอกระ
จังหวัดสมุทรสาครนะคะเป็นบริษัทผลิตยางรถยนต์ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็พยายามเร่งฉีดน้ำดับไฟ
เพื่อไม่ให้ลุกลามและสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้

ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่า

คือเสียหายเหลือแต่แค่เศษเหล็กค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน
ก่อนเกิดเหตุพนักงานเขาเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังบอก
ประกายไฟที่หลอดไฟฟ้าบนหลังคาลานจอดรถ
จากนั้นสะเก็ดไฟร่วงลงมาตกใส่เบาะรถจักรยานยนต์
จนเกิดเป็นเพลิงไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
ซึ่งรถจักรยานยนต์ก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
บอกว่าตอนนั้นตัวเองนั่งทำงานอยู่
แล้วก็มีเพื่อนวิ่งมาบอกว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ลานจอดรถ
วิ่งมาดูพบว่าไฟกำลังโหมลุกไหม้รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หลายคัน
ตัวเองก็เลยอยากจะช่วยพยายามดึงรถจักรยานยนต์
แต่ว่าเป็นของคนอื่นนะคะซึ่งยังไม่ไหม้ออกมาได้ สองถึงสาม คัน
ขณะที่เพื่อนร่วมงานหลายคนวิ่งมาดูเหมือนกัน
แต่ก็ซุดซุดลงไปกับพื้นเลย
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของตัวเองเสียหายทั้งคัน
เขาบอกว่าบางคนซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงผ่อนหมดแล้ว
แต่ทีนี้บางคนหนักกว่าคือผ่อนไม่กี่เดือน
ตอนนี้ก็ต้องผ่อนกุญแจไปนะคะ
รถไฟไหม้เลยเป็นไงบ้าง มันตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็หดหูใจครับ เพราะรถผมซื้อมาแพงเนาะทุกคนเนาะ มีผู้หญิงหลายคนที่เขาร้องไห้ครับเป็นลมก็มี ครับผม เขาผ่อนยังไม่หมดทุกวันนี้ครับ อืมแล้วต่อไปคือเราก็ต้องใช้วิธีไหนมาทำงานทีนี้ เขาจะมีรถ
รถส่งครับ อ๋อมีรถ ครับมีรถเสริมรถอะไรครับบอกว่าอย่างเงี้ยครับบริษัทเขาจะรับผิดชอบครับ แต่ผมดีหน่อยที่มีรถสำรองรถเก่าผมอยู่คันหนึ่ง เพื่อนเพื่อนแรงงานที่เอารถ เสียหายเนี่ย
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ตอนนี้ที่ว่าเพื่อนที่ว่าร่วมร่วมชะตากรรมใช่ไหมครับ เขาก็ เสียใจเสียดายครับหดหูใจคุยกันแล้วเมื่อคืนนี้ไม่ทำโอเลย

แล้วก็ให้หัวหน้าฝ่ายมารวบรวมหลักฐาน
เพื่อเอามาประกอบการพิจารณาให้ความช่วยเหลือเยียวยาค่ะ เราเราเพิ่มรถรับส่งให้พนักงานเพื่อพนักงานจะได้สะดวกในการเดินทาง ไปกลับเวลาทำงานนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของอาการดูแลเยียวยาพนักงานเนี่ย ตอนนี้เราก็กำลังขอข้อมูลอยู่ว่ากับพนักงานว่ามีใครบ้าง ซึ่งเราจะเอามาเทียบกับตัวหลักฐาน แล้วก็เดี๋ยวงั้นบริษัทก็จะเยียวยาต่อไปว่าจะมีมาตรการหนึ่งสองสาม
ตอนนี้บริษัทก็กั้นพื้นที่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เอาไว้นะคะ
รอเจ้าหน้าที่วิทยาการและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุค่ะ